คราวนี้เป็นเหตุการณ์ตำรวจประทะปะทะกับประชาชน
คือก็มีนักศึกษาเขาก็กำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์

ทีนี้ตำรวจเรียกเรียกขอตรวจใบขับขี่
น้องนักศึกษาเขาก็จอดแล้วก็เอาใบขับขี่ให้ตำรวจดู
แต่ปรากฏว่าหลังจากตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว
น้องเขาสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ไม่ติด

ไม่ช่วยน้องจะไปส่ง ไม่เห็นบอกเลยรู้ไม่ใช่รู้ น้องบอกแล้วว่าสตาร์ทรถไม่ติดทำไมไม่ไปช่วยสตาร์ทรถ แล้วทำไมไม่สตาร์ทอะ แล้วสตาร์ทไม่ติด
เอาแล้วใจทำไมใครจะไปรู้ แล้วบอกไปแล้วน้องบอกไปแล้ว เอาสตาร์ทไปเลยสตาร์ทไปเลย แค่นี้ก็ช่วยไม่ได้ สตาร์ทไปใครจะไปรู้รถเสีย แล้วบอกแล้วว่ารถเสีย เนี่ยคนของประชาชนก็ทำแบบนี้ น้องพูดตั้งนานแล้วน้องสอบเก้าโมง แค่นี้ก็แรงน้ำใจ เด็กจะไปสอบ ถ้าลูกคุณไปสอบคุณจะทำไงอะ เนี่ยดู
คือเหมือนกับพี่สาวเขาก็มาเขาบอกว่าเนี่ยทำไมตำรวจถึงไม่ช่วยอะ
ในเมื่อน้องสตาร์ทรถไม่ติด

ตำรวจว่าใครจะรู้ว่ารถเสีย
เนี่ยก็งงใจเหมือนกันนะคะว่า

เอาจริงคนด่าตำรวจเยอะมากเลยค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้
ที่บริเวณแยกบางใหญ่ที่สุราธานี
แล้วเจ้าของคลิปเนี่ยเป็นพี่สาว ของน้อง นักศึกษาที่อยู่ในเหตุการณ์นี่แหละ No good นะ
เธอโพสต์แบบนี้ดิฉันอ่านข้อความให้ฟังคือเขียนบอกว่า
ตำรวจเป็นอะไรให้น้องจอดรถตรวจใบขับขี่
แล้วรถน้องดับให้ช่วยสตาร์ทรถก็ไม่ช่วย
ทีนี้พี่สาวก็เล่าให้ฟังบอกว่าน้องเธอเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคที่สุราธานี
แล้วเช้าเมื่อวานนี้น้องมีสอบตอนเช้าด้วยนะ
หลังจากที่ให้ตำรวจตรวจใบขับขี่เสร็จแล้วเนี่ย
คือรถสตาร์ทมือมันพังมันต้องสตาร์ทกับเท้าไง
ทีนี้พอขี่มาถึงตรงแยกบางใหญ่ตำรวจให้ดับเครื่อง
แล้วก็บอกว่าอ่าตรวจใบขับขี่หน่อยพอตรวจเสร็จปั๊บ
น้องก็ขอให้ตำรวจช่วยสตาร์ทรถ
แต่ตำรวจบอกว่าถ้าเกิดสตาร์ทไม่ได้ก็เดินไป

จนน้องต้องโทรหาพี่สาวแล้วเธอเนี่ยรีบมาหารีบมาช่วยน้องเลย
แล้วพอพี่สาวมาถึงภาพตรงหน้าคือพี่สาวก็ทนไม่ไหว
หยิบโทรศัพท์มือถือมามาถ่ายคลิปเอาไว้เลยนะคะ
ก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอเหตุการณ์เดียวกันเลยค่ะ

เขียนว่าคนของประชาชนไม่ช่วยเหลือ

เด็กจะไปสอบก็ไม่สนใจบอกให้เดินไปเอง
ขอตรวจใบขับขี่แล้วดับเครื่อง
พอคุณตรวจเสร็จไม่ช่วยสตาร์ทรถ
ขอความช่วยเหลือแล้วก็ไม่ช่วย
แล้วมีแฮชแท็กนะตั้งด่านเพื่อหาตังค์อย่างเดียว
แชร์ไปให้ถึงผู้บังคับการสุราเอ่อผู้ผู้บังคับการสุราษฎร์ธานี ผู้การสุราษฎร์เนี่ยนะคะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม เรื่องนี้คนแชร์กันเยอะ

ท้ายที่สุดแล้วพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
วิทยุด่วนเลยค่ะถึงผู้กำกับการสถานี
ตำรวจภูทรเมืองสุราชก็คือพันธุ์ตำรวจเอกสิริชัย
ทรงวสินถามเลยถึงเรื่องคลิปนี้
ว่ามันเป็นยังไงเพราะว่ามันมีคำว่าตำรวจของประชาชนถูกไหม
ตำรวจก็น่าจะเป็นที่พึ่งให้กับประชาชน

ทำไมถึงแสดงกิริยาวาจาที่ไม่เหมาะสม
แล้วก็ไม่ให้ความช่วยเหลือประชาชนตามสมควร
การกระทำของตำรวจแบบนี้
มันเป็นการทำให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์ขององค์กรตำรวจ
ทีนี้ก็เลยให้ร้อยตำรวจเอกวันนรอดศรีนาค
รองสารวัตรจราจรสพเมืองสุราธานี

สั่งเลยนะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ด้านการจราจร
เป็นเวลา สามสิบ วัน
ให้หยุดเดือนหนึ่งอะ อื ม เดือนหนึ่ง ครับ แหม
ก็รู้ว่ามีหน้าที่แต่ก็ต้องช่วยประชาชนไหมล่ะ

น้องเขาสตาร์ทไม่ได้ก็ต้องช่วยนิดหนึ่งไหม

เป็นห่วงน้อง เป็นห่วงเป็นห่วง